ส่วนช่วงนี้นะครับมาร่วมฉลองความสำเร็จนะครับให้กับทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยหลังจากที่กลับไปคว้าเจ้าอาเซียนได้ครับ
มีการเลี้ยงฉลองกันนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยมีนายจุตินันท์พิรมภักดี
ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการจัดงานเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาคนพิการที่หอประชุมบุญรอดสามเสน
หลังจากสามารถคว้าเจ้าเหรียญทองจากการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่แปดที่ประเทศสิงคโปร์
ระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ธันวาคม
ที่ผ่านมาด้วยผลงาน เก้าสิบห้า เหรียญทอง เจ็ดสิบหก เหรียญเงิน และ เจ็ดสิบเก้า เหรียญทองแดง
กลางบรรยากาศที่อบอุ่นยอดเงินสนับสนุนในครั้งนี้นะครับ
ทั้งสิ้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท
รวมถึงยังมอบรางวัลให้กับนักกีฬาที่มีสถิติทำลายสถิติของอาเซียนนะครับ
ทั้งสิ้น สี่สิบสาม รายการด้วยกัน
ที่บราซิลนั้นก็มั่นใจว่านักกีฬานั้นจะรักษามาตรฐานไว้ได้
และก็จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับชาวไทยได้ชื่นชมกันอีกเหมือนเช่นเคยครับ